ต่อกันที่เรื่องเกิดขึ้นที่บางบัวทองนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะเขาโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ

เขาบอกว่ามีกลุ่มวัยรุ่นประมาณสิบคน
เข้ามาขู่น้องชายถึงที่บ้านเลย
เขาบอกว่าน้องชายเขาไปมองหน้าเขา
อยู่ที่หน้าร้านเกมแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้พ่อพยายามออกไปห้าม

แต่ว่าสุดท้ายวัยรุ่นกลุ่มนี้
ประกาศศักดาค่ะบอกว่าเป็นขาโจแถวนี้

ทำให้ข้าวของในบ้านมันได้รับความเสียหาย
เขาก็เลยร้องขอความเป็นธรรมผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
เฟซบุ๊คของนายธนพัฒน์เพิ่มโสภาค่ะ
อายุยี่สิบสองปีโพสต์บอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่ม
ของ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะคะมีกลุ่มวัยรุ่น

มาพร้อมกับอาวุธมีดและก็ดาบเกือบทุกคนเลย
บุกรุกปีนข้ามรั้วเข้ามาในบ้าน
หวังจะทำร้ายน้องชายของเขาซึ่งอายุสิบห้าปีนะคะ
นอกจากนี้เล่าเพิ่มเติมให้ทีมข่าวเราฟัง
บอกว่าเรื่องทั้งหมดเริ่มแบบนี้
น้องชายยืนอยู่หน้าร้านเกมในหมู่บ้าน

น้องก็เลยหันไปมองว่าทำไมส่งเสียงดัง
หลังจากที่น้องหันไปมองเท่านั้นแหละ
กลุ่มวัยรุ่นไม่พอใจค่ะ
หาว่าน้องชายไปมองหน้าจะหาเรื่อง
จากนั้นถืออาวุธมีดวิ่งมาหาน้องชาย
หวังจะทำร้ายน้องชายตกใจสิคะทีนี้
รีบขี่รถจักรยานยนต์หนีเข้าบ้านมา
แต่ระหว่างที่หนีวัยรุ่นส่วนหนึ่ง
ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามมา

ล้มที่หน้าบ้านพอดิบพอดีเลยนะคะ

วัยรุ่นกลุ่มเดิมค่ะขี่รถจักรยานยนต์มาอีกนะคะทีนี้
มีคนมาผสมโรงไปตามพักพวกมา
รวมแล้วประมาณ เก้าถึงสิบ คนนี่แหละทุกๆคนมีอาวุธมีดค่ะ
วัยรุ่นทั้งหมดปีนเข้ามาในบ้านเลยนะคะปีนข้ามรั้วเข้ามาในบ้านแบบนี้นะคะ
แล้วก็ใช้มีดสิ่งของคว่างปลาเข้ามาในบ้านด้วย
ตอนนั้นเขาบอกว่าที่สงสารที่สุดก็คือแม่
แม่ป่วยนอนอยู่ในบ้านลุกไปไหนก็ไม่ไหว
ทำได้เพียงกอดน้องสาวกับน้องชายไว้แน่นเลยนะคะ
พ่อด้วยความที่เป็นผู้ชายออกมาข้างนอกค่ะ
พยายามมาห้ามปรามมาขอร้องให้วัยรุ่นดังกล่าว

แต่วัยรุ่นกลุ่มนี้ทำพฤติกรรมกลาง
ทำลายข้าวของตะโกนร้องประกาศศักดาบอกว่า
เป็นกลุ่มคนอยู่ในย่านบางบัวทอง
แล้วก็ขู่คนในบ้านว่าเดี๋ยวกลับมาอีก
คราวหน้าจะเอาให้หนักกว่านี้อีกนะคะเอาฟังเสียงผู้เสียหายค่ะ ก็กลับมากับพวกประมาณสิบคนพร้อมอาวุธครบมือครับไม่ปิดบังใบหน้าเลย เข้ามาเกาะที่ประตู
ฟันที่ประตูนะครับเขย่าประตูแล้วก็ เอากระถางต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้านนะครับทั้งหมดคว่างปลาเข้ามาในบ้าน ในระหว่างนั้นมีแค่พ่อและแม่แล้วก็น้องสาวผมสองคน อยู่ในบ้านซึ่งแม่ผมเนี่ย
นอนป่วยอยู่ก็ได้แต่ห้ามว่าอย่าอย่าเข้ามาอย่าทำอย่างนี้
นะนี่ในบ้านนะ หลังสิ้นสุดเสียงพ่อของผมอะพูดปุ๊บ
กลุ่มพวกนี้ก็กระโดดปีนเข้ามาพร้อมกับอาวุธมีดบิ้นเล่มยาวๆครับ
ปีนเข้ามาระหว่างจะมาทำร้ายพ่อผมเขาก่อเหตุเสร็จนะครับ
เขาก็พูดออกมาว่ากูเด็กบ้านบัวทอง แล้วเดี๋ยวเจอกันอีก
เนี่ยคำขู่แบบนี้เดี๋ยวเจอกันอีกและจะเอาให้หนักกว่านี้อีก
เขาก็เลยบอกว่าตอนนี้ทำให้แม่ซึ่งปกติก็ป่วยนอนอยู่บ้านอยู่แล้ว
หวาดกลัวหนักกว่าเดิมไม่กล้าออกไปไหน
น้องสาวทั้งสองคนก็หวาดกลัวไม่กล้าออกไปไหนเหมือนกันนะคะ
ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีทางกฎหมายค่ะนายธนพัฒน์คนที่โพสต์เรื่องนี้เอาไว้
เขาบอกว่าในช่วงวันที่เกิดเหตุไปแจ้งความไว้กับตำรวจแล้วนะคะ
ที่สพบางบัวทอง คือแต่ว่าตั้งแต่วันนั้น ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมจนถึงวันนี้
พนักงานสอบสวนได้แค่แนะนำให้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
และยังไม่มีการดำเนินการใดจนถึงขณะนี้ด้วย
ก็เป็นห่วงนะคะความปลอดภัยเพราะกลุ่มวัยรุ่นขู่
กลัวว่าเดี๋ยวกลับมาอีกเขาก็เป็นห่วงนะคะค่ะ

ฝากตำรวจในท้องที่สพบางบัวทองด้วยนะคะ
เขาท้ามาแบบนี้บอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาอีก